สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ความทุกข์ของคนจนเรื่องหนึ่งก็คือความทุกข์เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย
ต้องไปโรงพยาบาล หมดเงินหมดทองเยอะเลยครับในอดีต
ในอดีต อยู่บ้านนอกผมเคยเห็น คนข้างบ้าน พาพ่อแม่ไปรักษาพยาบาลแล้วถึงขั้นผ่าตัด
ผ่าตัดใหญ่ด้วยผ่าตัดโรคหัวใจ หมดเนื้อหมดตัวเลยครับ ต้องไปจำนองที่ดินที่นา
เพื่อไปรักษาพ่อ แล้วไม่ได้หวังจะให้พ่อหายมานะครับเพราะอายุมากแล้ว
หมดเงินหมดทองเพื่อให้มีชีวิตอยู่ ไม่ได้คิดว่าจะหายมาได้ตามปกติ
แต่ไม่รู้จะทำยังไง สภาพอย่างนี้ทำให้คนหมดเนื้อหมดตัว

ไลน์ขายบ้านขายช่องขายที่ดิน เอาเงินไปรักษากัน
หมดหนทางไม่รู้จะทำยังไง นี่อดีตที่ผ่านมา

เรามีโครงการ ที่เรียกกันว่าสามสิบบาทรักษาทุกโรค
แล้วก็พัฒนาเป็นโครงการหลักประกันสุขภาพทั่วหน้า
แล้วตอนหลังโครงการนี้เรียกง่ายว่าโครงการบัตรทอง

ครับ คือรัฐเอางบประมาณใส่เข้าไปในรายหัวต่อคนต่อปี
คนที่ไม่ได้เจ็บไข้ได้ป่วยก็ไม่ต้องไปรักษา
เอาเงินเหล่านั้นไปใช้จ่ายให้คนที่เจ็บไข้ได้ป่วยมารักษา
ก็ทำให้คนยากคนจนเข้าถึงหมอ โดย ไม่ต้องจ่ายเงินกันแพงๆแล้ว
นี่นี่นี่เป็นเรื่องที่เป็นความก้าวหน้า แต่ว่านั่นแหละ

คนที่อยู่ในโครงการบัตรทองตอนนี้ ตัวเลขอยู่ที่ สี่สิบแปด ล้านคนบวกลบ
คนป่วยมากขึ้น สุขภาพคนแย่ลง อาหารการกินคนก็แย่ลง
อากาศ มลพิษมากขึ้น อาหารการกิน มีส่วนผสมของ สารพิษมากขึ้น
คนออกกำลังกายน้อยลงสารพัดสารพันเหล่านี้

สุขภาพย่ำแย่ลงตามวิถีชีวิตที่เปลี่ยนไป
ปัญหาก็คือ รักษา ไปหาหมอตามโครงการบัตรทอง
แต่ว่ามันเจอปัญหาเรื่อง ความแออัด ของผู้ป่วย
จำได้ไหมครับที่เคยบอกว่าตั้งตีสามตีตีสี่ตีห้าตื่นกันแล้วก็ไปเข้าคิว
เราเคยเห็นภาพคนถอดรองเท้าไปเข้าคิว
อยู่กันเป็นครึ่งวันข้อนวัน
อยู่กันเป็นครึ่งวันข้อนวันกว่าจะได้เจอหมอ
เจอหมอแล้ว รอรับยาอีก กว่าจะ ได้ยามาหมดเวลาไปวันหนึ่ง
นี่เป็นความ เป็นความทุกข์ของคนจน คนมีรายได้น้อย
ตอนหลังคนมีรายได้ปานกลางเศรษฐกิจแย่ลง

เคยไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชน
แต่ตอนหลังพอป่วยหนักไม่ไหวครับ
ไปใช้โครงการบัตรทองไปลงทะเบียนใช้โครงการบัตรทอง
คนที่ไปอยู่ในระบบยิ่งเพิ่มมากขึ้นไปอีก
หยิบเรื่องนี้มาเพราะวันก่อนอย่างที่คุณน้ำแข็งบอก
ท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
ท่านประชุมทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายสปสช ฝ่ายกระทรวง ไปดูซิ
จากนี้ไปเนี่ย ไปทำยังไงให้ คนที่ไปพบหมอ ไปหาหมอ
รอคิวอย่าให้เกินหนึ่งชั่วโมงได้ไหม
แปลว่าไม่เกินหนึ่งชั่วโมงได้พบหมอ
พบหมอแล้วตอนไปรอยาเนี่ย ให้คิวมันสั้นทำยังไงให้เร็วขึ้น

เจอหมอแล้วได้ใบสั่งยา ไปรับยาที่ โรงพยาบาลที่ร้านขายยา
ในซอยปากซอยหรือที่ไหนก็ได้ได้ไหม
หมอเลียบให้สัมภาษณ์ผมในวันต่อมาบอกว่า ทำได้
เพราะว่าหมอเลี้ยบนี่เคยเป็นรัฐมนตรีหมอเลียบนายแพทย์สุรพงศ์สืบวงลี
เป็นรัฐมนตรีช่วยสาธารณสุขในช่วงที่เริ่มต้นโครงการ สามสิบ บาท
รักษาทุกโรค บอกว่าทำได้โดยระบบทำได้
ฉะนั้นถ้าทำได้จริงก็จะเป็นประโยชน์มาก
เรื่องนี้เกี่ยวข้องกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
เพราะ สำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติหรือสปสช.
เป็นคนดูแลกองทุนบริหารเรื่องเงินของโครงการบัตรทอง
แล้วมีหน้าที่ที่อยากตามควบคุมดูแลโครงการนี้ด้วย
วันก่อนผมไปตามดูเรื่องนี้ไปคุยกับคุณหมอศักดิ์ชัย
กาญจนวัฒนาเนี่ยคนที่นั่งอยู่กับผมเนี่ย
ท่านเป็นเลขาธิการสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติ
ท่านเลขาบอกว่า ผมถามท่านเลย ว่า
นโยบายของรัฐมนตรีสองเรื่อง
ไปรอคิวพบหมอไม่เกิน

พบหมอแล้วเอาใบสั่งยาไปรับยาไปซื้อยา ข้างนอกโดยไม่ต้องจ่ายเงินได้ไหม

และตอนนี้ก็ได้เริ่มโครงการนำร่องอยู่หลายโรงพยาบาลแล้ว
เช่น ไปพบหมอไม่ต้องไปแต่เช้า
ถ้าหมอนัดหมอจะนัดเป็นคิวคิวไปตั้งแต่แปดโมงถึงเก้าโมง

คิวต่อไปตั้งแต่เก้าโมงถึงสิบโมงคิวที่เท่าไหร่
ให้ไปตามนั้นจากสิบโมงถึงสิบเอ็ดโมง ไม่ต้องไปรอนาน
อันนี้จะใช้เทคโนโลยีนี่แหละมีการประสานกัน
แต่ว่าในอนาคตจะพัฒนาเป็นแอปพลิเคชัน
หมายถึงว่าคนใช้โทรศัพท์มือถือดูได้เลยตัวเองคิวที่เท่าไหร่
ก็ไปตามนั้นถ้าเป็นอย่างนี้ไม่ต้องตื่นแต่ตีสี่ตีห้า
แล้วกลับมาบ้านค่ำๆเพียงไปหาหมอ วันเดียว
ฉะนั้นเป็นไปได้ ตอนนี้ได้ทดลองนำร่องแล้วหลายโรงพยาบาลก็ไม่ต้องไปรอนานขนาดนั้น
อันที่สอง พบหมอแล้วหมอสั่งใบสั่งยา ไม่ต้องไปห้องยาที่โรงพยาบาล
ท่าไหร่ เอาใบสั่งยา ไปที่โรงไปที่ร้านขายยา
ซึ่งตอนนี้ อยู่ในโครงการนำร่องแล้วประมาณ สามสิบ ร้านขายยาในกรุงเทพ
ประจำร้านขายยาจัดยาให้เลย เอาแล้วเงินทองยังไง
สำนักงานหลักประกันสุขภาพเขาจะมี มีข้อมูลว่าร้านขายยาไหนจ่าย
เงินไปเท่าไหร่เท่าไหร่ให้กับคนไข้จ่ายยาไปแล้วเป็นเงิน
เท่าไหร่ สามสิบวัน เคลียร์กันทีหนึ่ง สามสิบวันสปสชเอาเงินมาเคลียร์
ให้ ร้านขายยา ร้านขายยาก็ได้เงินคืนมาภายในสามสิบวัน คนไข้
ไม่ต้องจ่าย ค่ายา อันนี้สะดวกเลยครับ นี่นำร่องแล้วนะ ต่อไป

ถ้านโยบายนี้มีความจริงจังก็จะขยายไปเรื่อยๆ แล้วใช้
เทคโนโลยีเข้ามาช่วย ใช้เทคโนโลยีมีการประสานเชื่อมต่อระหว่าง
สปสชก็รู้แล้วอ้าวร้านขายยานี้ได้จ่ายยาไปให้คนไข้
ชื่อนั้นชื่อนี้ ราคาเท่าไหร่อ้าว บันทึกไว้ สิ้นเดือนเช็ค
กันทีนึง อันนี้จะเป็นประโยชน์มาก ฉะนั้นก็ให้กำลังใจครับ
ทั้งสปสช ทั้งกระทรวงสาธารณสุข ซึ่งตอนนี้เขาทำงานคู่
ขนานกัน ในอดีตอาจจะมีความขัดแย้งกันบ้างระหว่างกระทรวง
สุขกับสำนักงานหลักประกันสุขภาพ แต่ตอนนี้ทั้งเลขาสป.
สช ซึ่งเป็นเบอร์หนึ่งของสปสช กับ ปลัดกระทรวง สาธารณสุข
เป็นหนึ่งเป็นเดียวกันร่วมกันขับเคลื่อนด้วยกันรัฐมนตรีสาธารณสุข
ลงมา ลงมากำชับเรื่องนี้ในเรื่องงานบริการอันนี้ดีเลยครับจะ
เป็นประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับ คนไทยที่ลำบาก ไม่มีอะไรมีความ
ทุกข์ไปกว่าเวลาเจ็บไข้ได้ป่วยเงินทองหมด เงินทองหมด
เดี๋ยวนี้ก็ถ้าเป็นไปตามโครงการนี้ก็สะดวก ท่านเลขาบอกผม
ว่า มีบางรายผ่าตัดหัวใจผ่าตัดโน่นตัดนี่สองครั้งสามครั้งล้ม
ให้หมดเงินไปเท่าไหร่ล้านกว่าบาทถ้าไปโรงพยาบาลเอกชน
นะ ผ่าตัดแบบนี้ล้านกว่าบาทแต่ใช้โครงการบัตรทองฟรี อ้าวอัน
นี้ก็ก็เป็นประโยชน์อย่างมากเป็นประโยชน์อย่างมากก็เหลือแต่
ว่างานบริการนี่แหละ ทำยังไงที่จะไม่ต้องไปรอคิวนาน
ฉะนั้นนี่เอาข่าวดีๆ เป็นความหวังของคนยากคนจนคนชั้น
กลางคนที่ไม่มีเวลาไปไม่มีเงินไปหาหมอโรงพยาบาลเอกชน
ได้รับทราบไว้ครับถือเป็นข่าวดีฮะคุณบุ๊คฮะคุณน้ำแข็งครับ
ครับ ขอบคุณนะครับอาจารย์สุภาพคลี่ขจายขีดเส้นใต้เมืองไทย
เรื่องที่ใกล้ตัวประชาชนมากที่สุดแล้วก็เป็นความหวังประชาชน